ช่วงนี้ไล่เรียงเหตุการณ์กันหน่อยนะคุณผู้ชม
นับตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
วันที่ สิบสาม ชีวิตตัดสินใจเดินทางเข้าไปที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
แล้วก็จนถึงวันนี้ สิบสาม ชีวิตเนี่ยยังไม่ได้ออกมานะคะ
คุณผู้ชมพาไปไล่เรียงดูเหตุการณ์เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ไทม์ไลน์ของเหตุการณ์นี้เริ่มต้นจากที่ไหนและไปสู่ที่ไหนติดตามพร้อมกันเลยนะคะ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาที เฟซบุ๊ก นายเอกพลจันทวงศ์โค้ชทีมหมูป่าอะคาเดมี่ ไลฟ์สดการฝึกซ้อม
ในสนาม ซึ่งมีความยาว ห้า นาที ก่อนเดินทางเข้าไปในถ้ำ สิบห้า นาฬิกาเจ้าหน้าที่วนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
พบรถจักรยาน สิบเอ็ด คัน จอดอยู่บริเวณปากทางเข้าถ้ำหลวง

นาฬิกาหนึ่งในผู้ปกครองของทีมหมูป่าโทรหาลูกชายและทราบว่า
ลูกชายกับเพื่อนเข้าไปในถ้ำหลวงและยังไม่เดินทางออกมา
นาฬิกาสามสิบนาทีมูลนิธิสยามรวมใจแม่สายได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านบ้านจ้อง
ว่ามีเด็กอายุ สิบเอ็ดถึงสิบหก ปี หายเข้าไปในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
สองนาฬิกาศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งสภแม่สายได้รับแจ้งว่ามีเด็กหายเข้าไปในถ้ำ
รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น
และได้แจ้งให้สายตรวจสพโป่งผาเข้าไปตรวจสอบ
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามนาฬิกาหลังใช้เวลา สอง ชั่วโมงในการค้นหา
ทีมกู้ภัยทั้ง ยี่สิบสอง คนได้ออกมาจากภายในถ้ำหลวง
โดยได้พบรองเท้าแตะสิบสองคู่และกระเป๋าของนักฟุตบอลวางอยู่ที่พื้นภายในถ้ำหลวงที่กู้ภัยเข้าไปค้นหา
นาฬิกาสามสิบนาทีทีมงานกู้ภัยสยามรวมใจและทีมกู้ชีพสมาคมศิริกรเชียงรายประชุมร่วมกัน
นาฬิกาทีมกู้ภัยกรมอุทยานเจ็ดทีมระดมกำลังค้นหาทีมหมูป่าแต่เช้า
มุ่งหน้าเดินเข้าถ้ำค้นหาอีกครั้ง
นาฬิกานายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
เดินทางเข้าไปในถ้ำเพื่อสำรวจโพรงถ้ำจุดที่มีน้ำท่วม
พบว่าน้ำมีระยะทางความยาว สิบห้า เมตร ลึก ห้า เมตร
แต่ทีมนักประดาน้ำก็ไม่สามารถฝ่าไปได้
เพราะติดเรื่องน้ำขุ่นและมีทรายไหล จึงตัดสินใจถอนกำลัง
เนื่องจากต้องใช้เวลาเดินเข้าถ้ำ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
นาฬิกายี่สิบนาทีนายเวิร์นอันสเวิร์ดชาวอังกฤษ
ที่เคยเดินทางเข้าไปสำรวจในถ้ำหลายรอบ
และนายประมลคุณงามความดีเจ้าหน้าที่อุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
สองผู้เชี่ยวชาญเส้นทางในถ้ำหลวงมาบรรยายสรุปภายในถ้ำ
ให้กับหน่วยงานที่เข้าไปร่วมกู้ภัยพร้อมวางแผนการช่วยเหลือ
นาฬิกาสี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าค้นหา
พบของใช้รวมทั้งรอยมือรอยเท้าของนักฟุตบอลทั้ง สิบสาม คน
ภายในถ้ำซึ่งอยู่ลึกเข้าไป สาม กิโลเมตร
นาฬิกาสี่สิบนาทีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
แถลงยืนยันแผนปฏิบัติการค้นหาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นาฬิกานายประชันมีบุญผู้อำนวยการส่วนกู้ภัย
กรมอุทยานรายงานสถานการณ์ว่าชุดประดาน้ำติดปัญหา
ต้องกลับออกมาปรับแผนการทำงานใหม่
รวมทั้งประสานทีมหน่วยซิลกองทัพเรือจำนวน สิบหก นาย

นาฬิกาสามสิบนาทีญาติญาติเริ่มเดินทางมาจุดทูบเทียน
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เพื่อขอให้คุ้มครองลูกหลานให้ปลอดภัย
นาฬิกานักประดาน้ำชุดที่หนึ่งออกมาพบรอยมือรอยเท้า
นักประดาน้ำชุดที่สองเตรียมเข้าค้นหาต่อจากชุดแรก
สองนาฬิกากองทัพเรือส่งชุดปฏิบัติการพิเศษ
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการหรือหน่วยซิล
ไปปฏิบัติภารกิจค้นหานักฟุตบอลทีมหมูป่า
ที่หายเข้าไปในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
สองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีเจ้าหน้าที่วางแผนและเตรียมอุปกรณ์

เนื่องจากจุดที่จะเข้าไปค่อนข้างที่จะแคบ
โดยคาดว่าเด็กจะอยู่บริเวณโถงภายในถ้ำดังกล่าว
นาฬิกายี่สิบห้านาทีนายคันชิตชมพูแดง
หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเชียงราย ยืนยันว่า
ขณะนี้ยังไม่เจอทั้ง สิบสาม คน
หลังมีข่าวลือทางโซเชียลมีเดียว่า

นาฬิกาสามสิบนาทีทุกหน่วยเตรียมความพร้อม
สรุปเส้นทางเข้าออกถ้ำ
ที่มุมจอด้านล่างขวานะคะ
เราก็จะมีการนับเวลาให้คุณผู้ชมเนี่ย
วัน สิบเก้า ชั่วโมง สามสิบสาม นาที

ไทยรัฐทีวีเราเริ่มนับจากเวลาห้าโมงเย็น
ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนาที่มีผู้ปกครองของ หนึ่ง ใน สิบสอง
แล้วรู้ว่าลูกกับเพื่อนเข้าไปในถ้ำหลวง

จนถึงณเวลานี้เป็นเวลาที่เราขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมได้ดูกัน